พาไปบริเวณแยกราชประสงค์ไม่เกี่ยวกับการชุมนุมหน้านี้นะ
พาไปดูคลิปน่ารักที่เกิดขึ้นค่ะ
พี่คนหนึ่งค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาเห็นคุณตาท่านหนึ่ง
กำลังจะข้ามถนนตรงทางม้าลายนะขณะตรงทางม้าลายนะ ค่ะ
รออยู่นานค่ะคุณตาไม่ได้ข้ามสักที
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ให้เราได้ดูแล้วก็ยิ้มได้เที่ยงนี้ค่ะ

ในคลิปจะเห็นว่าคือรถเขาจอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมลูกศรสีเขียวอะค่ะ
พี่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เก็บมาพาคุณตาข้ามถนน

จูงคุณตาข้ามถนนแบบนี้ค่ะกลายเป็นภาพน่ารักนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณแยกราชประสงค์กรุงเทพนี่เองค่ะ
คุณตายืนรอตรงนั้นคุณเห็นไหมลูกศรสีแดง
ยืนรออยู่นานสองนานยังไม่ได้ข้ามสักทีค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ติดตั้งตระกร้าสีเหลืองท้ายรถคันนี้
เขาเห็นไงว่าคุณตาไม่ได้ข้ามสักทีก็เลยลงจากรถค่ะ
จูงมือพาคุณตาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัยนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านาริส
เริกกาญจนกุลเป็นคนโพสต์ลงในโซเชียล
พร้อมกับระบุบอกว่าเอออ่านแล้วใจชื้นขึ้นมาเลย
คนดีบนถนนยังมีในสังคมไทย
ขอชื่นชมพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ด้วยใจ
ทำเพื่อสังคมดีจังอยากให้ดูแล้วยิ้มได้
ชื่นชมกันเยอะนะฮะนี่แหละ
สำนึกดีสังคมดีเขาถึงบอกแบบนี้ค่ะชาวเน็ตแน่นอนนะคะ
พอเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปชื่นชมในน้ำจิตน้ำใจดีงามของพี่มอเตอร์ไซค์ท่านนี้นะคะ
อะทีมข่าวไทยรัฐทีคือเอาจริงนะเราเนี่ยเราเสพข่าว
เรานำเสนอข่าวบางประเด็นเนี่ยเรามันอาจจะไม่ได้ดีต่อความรู้สึกคนมากนะฮะ
แต่ต้องนำเสนอเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นบทเรียนอะไรก็แล้วแต่
แต่อันนี้ทีมข่าวก็เห็นว่ามันดีต่อใจใช่ไหมคะก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
ไปโทรศัพท์พูดคุยกับ พลเมืองดีรายนั้นโทรศัพท์ไปพูดคุยนะคะ
ชื่อว่าคุณอดุลสุไลมารดีเห็นไหมนามสกุลยังมีคำว่าดีเลยอะ
คุณอดุลสุไลมารดีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันที่พาคุณตาข้ามถนนแหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือยี่สิบสามพฤศจิกายนวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตนเดินทางไปทำธุระแถวนั้นพอดีเห็นคุณตาอยากจะข้ามถนนข้ามไม่ได้สักที
ก็เลยเข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจหลังจากที่ส่งคุณตาข้ามถนนไปแล้ว
คุณรู้ไหมคุณตาซึ่งอายุมากกว่าผู้ชายที่เป็นพลเมืองดีมากคุณตาทำยังไง
ยังไงคะ อุ้ยขนลุกเลยค่ะ ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ขอบคุณพลเมืองดีรายนั้นนะคะ
เขาบอกว่าหัวใจเขาอิ่มฟูพองโตมากมีความสุขมากนะคะไม่คลิปนี้ว่าจะเป็น
ไม่คิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่โด่งดังแล้วก็สื่อโดยเฉพาะสื่อหลักอย่างเราเนี่ย
เอามานำเสนอเป็นข่าวต้องนำเสนอแล้วค่ะ
อยากให้เห็นมุมดีของสังคมบ้างนะคะเราจะได้แบบยิ้มได้นะคะ
และแน่นอนค่ะเราเองเห็นภาพนี้แล้วก็หัวใจพองโตเหมือนกัน